อะมาต่ออีกหนึ่งเรื่องกลับไปที่ปฐุมธานีนะฮะ

ไก่หายไปวันละตัวสองตัวเขาก็สงสัย

ตัวใหญ่นอนกกไข่อยู่ไข่ด้วยนะ

เออก็กกอยู่อย่างนี้เขาก็อ๋อนี่แหละมั้งมันเป็นสาเหตุทำให้ไก่เขาตายไป

คือมันก็กินนะนะแล้วก็คลอดลูกออกมาวางไข่นะครับ
กำนันของตำบลคูขวางนะครับได้รับแจ้งจากประชาชนว่าเนี่ยนะ

กี่ฟองคุณ ยี่สิบแปด ฟอง

เออยี่สิบแปดฟองครับอยู่ใกล้กับเล้าไก่ที่บ้านเลขที่
ขอบอกบ้านเลขที่หน่อยเพราะมันใกล้วันหวยออกแล้ว

บ้านเลขที่สี่สิบสามทับสี่ฮะหมู่สามตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะฮะ
ก็พากันไปตรวจสอบโอ้ยตัวมันยาวมากคุณผู้ชม
ก็ไปช่วยกันจับงูเนี่ยฮะทั้งยาวทั้งใหญ่แบบนี้นะครับ
ก็เยอะนะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ชมพูอย่างที่เห็นนะครับนายสมจิตกันทองเจ้าของบ้าน
รออยู่หน้าบ้านเลยแล้วก็พาเจ้าหน้าที่เข้าไปดูงูเหลือม
ยาวสักสี่เมตรได้ครับ
นอนขดอยู่ในข้างเล้าไก่แล้วก็มีไข่อยู่ข้างในยี่สิบแปดฟอง
คุณเคยเห็นไก่มุงไหม อันนี้ไก่มุง เออไก่มุงดู เออผู้ต้องหาไงก็มากินเพื่อนเขา
ไปไงเออ มาดูหน้าชี้ทำแผนหน่อยสิ
มันอยู่ในพงหญ้านะฮะใต้ต้นกล้วยข้างเล้าไก่นะครับ
ก็ใช้อุปกรณ์บ่วงจับเข้าไป
แต่อย่างที่คุณบอกว่างูมันดุร้ายครับมันดุร้ายแล้วเพราะว่ามันห่วงไข่

คือข้างในนี่ก็มีโอกาสจะฟักไหม

นับไปนับมายี่สิบแปดฟอง
ถึงแม้มันจับยากหน่อยแต่ก็สุดท้ายเอาบ่วงไปคล้องคองูออกมาได้ครับ
แล้วก็ใส่กระสอบเอาไข่ไปด้วยแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติ
มันอยู่ไกลแหล่งชุมชนหน่อยให้มันไปฟักที่อื่นนะครับ
จากการสอบถามนายสมจิตเจ้าของบ้านก็บอกว่าเลี้ยงไก่ชนไว้สามสิบตัว
สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปครั้งละตัวสองตัวก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนคนขโมยหรือเปล่า
สุดท้ายก็เดินสำรวจรอบบ้านเดินไปเดินมานี่ฮะไปเจอผู้ต้องหา ผู้ต้องหาพร้อมหลักฐาน
นอนอ้วน นอนอ้วนอยู่แล้วก็ไข่ยี่สิบแปดฟองแบบนี้ก็เลยอะจับออกไปเรียบร้อยนะครับ